มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าตลาดกันดีกว่าค่ะตลอดตลาดวันนี้นะคะ
จะพาไปเช็คราคาสินค้ากันค่ะมาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยจ้า
วันนี้ราคาเป็นยังไงบ้างหมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้นะคะห้าบาทต่อฟองจ้า
ไปเช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่าช่วงนี้ผักอาจจะมีปรับเปลี่ยนราคาอยู่บ้างนะคะ
กะหล่ำปลีเขียววันนี้ค่ะ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ใบกะเพราค่ะสามสิบบาทต่อกิโลกรัมโหระพาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ